ท่านผู้ชมครับวาระของสภาชุดนี้จะครบสี่ปีนี่ปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้แล้วนะฮะ
คือวันนี้เนี่ยมีการเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลโดยไม่มีการลงมตินะฮะ
ฝ่ายค้านเนี่ยยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเอาไว้นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นศึกครั้งสุดท้ายของรัฐบาลกับฝ่ายค้านแล้วล่ะ
ในสภาชุดนี้นะฮะ พักฝ่ายค้านขอ เวลาซักฟอกสองวันนะครับถือว่าได้ รับการมอบหมาย
คือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ก็วันแรกก็เดือดเลยนะครับ ที่ได้รับ
ที่รัฐสภานะครับ อภิปรายทั่วไปไม่ ไม่มีการลงมตินะฮะ เกิดจาก กลไกของงบประมาณ
ก็ เริ่มประชุมตั้งแต่เก้านาฬิกา สามสิบ นาทีนะครับ ศวรรษที่สูญหายของ เวลาท
แต่สอสอก็ยังมาไม่ครบองค์ประชุมนะฮะวันนี้
ต้องรออยู่ชั่วโมงกว่าถึง ครบองค์ ประชุมสูญหายของงบประมาณครับ
คนดีที่ใส่หน้ากากกระชาก แล้วจะ เป็นยังไง จาก พรรค ร่วมฝ่ายค้าน
ถอดหน้ากากคนดีหรือกระชากหน้ากากคนดีตรงนี้
ผมเองต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
สิ่งที่เราจะเห็นและปรากฏขึ้น ว่าคนดีนี้เป็นอย่างไร

ผมสรุปจากข้อที่จริงที่ปรากฏขึ้นทั้งหมด ยี่สิบ ประเด็น
ยี่สิบข้อเท็จจริงยี่สิบปัญหา
ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ

โดยบอกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ใช้งบประมาณไปแล้ว ยี่สิบแปด ล้านล้านบาทนะฮะ
หากเอาทองคำไปเปรียบเนี่ยทองคำเนี่ยบาทละสามหมื่นบาท
กับใช้ไปแล้ว หนึ่งพัน ล้านแท่ง
ถ้าเอาไปปูถนนประเทศไทยสามารถไปกลับได้สองรอบ
ซึ่ง แปด ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยฮะ

อันนี้คุณพิธาบอกนะบอกมีแต่ถอยหลังเข้าคลอง
ประเทศไทยจะมีอนาคตต้องปิดสวิตช์สามป
เอาทหารออกจากการเมือง
ต้องแก้รัฐธรรมนูลและยกเลิกมาตรา๑๑๒

ที่ประมาณการโดย ไอ เอ็ม เอฟ ไทยอยู่ที่อันดับ เจ็ด ของอาเซียน
ก่อนการรัฐประหารครั้งแรกเราแข่งกับอินโดนีเซีย
เราแข่งกับมาเลเซียครับถูกไม่ถูก
ต่อมารัฐประหารครั้งที่สองเราแข่งกับเวียดนามกับฟิลิปปินส์ครับ
ตอนนี้เราแข่งเพื่อที่จะนำประเทศอย่างลาวอย่างเมียนมาร์

ฝั่งซ้ายคือตัวเลขจริงของปี สองพันห้าร้อย
ฝั่งขวาคือตัวเลขประมาณการเติบโตของปีหน้า

ครับสสเต้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย วันนี้ลุกขึ้นอภิปราย
กล่าวหารัฐบาลว่าไร้ปัญญาในการบริหารเศรษฐกิจ
หาเงินไม่เป็นเก่งสร้างหนี้สิน แล้วปล่อยให้มีการทุจริต
ในทุกรูปแบบนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
สสบัญชีรายชื่อนะฮะนางบุญญาพรนาตะธนพัฒน์
ลุกขึ้นประท้วง ขอให้ถอนคำพูดนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องทุจริตนะครับนายสุประชัยโพสุรองประธานสภาจากภักดิ์ภูมิใจไทย
ผิด ข้อบังคับข้อ หกสิบเก้าใส่ร้าย ป้ายสี ท่าน นายกโดยตลอด นะคะว ทำ หน้าที่ ในการประชุมอยู่นะครับก็วินิจฉัยว่าเป็นการ อภิปรายเพื่อเสนอแนะ
และขอให้อภิปรายในประเด็นที่รัฐบาลชุดนี้บกพร่อง บกพร่องแบบไหนอย่างไรเท่านั้น
ท้ายการอภิปรายนะฮะ ก็มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นนะครับ
นายมงคลกิจลุกจากที่นั่งนี่แล้วลงไปข้างหน้า ก้มลงกราบลาในสภา
บอกขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้ จนได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชน
ปีสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมา เหลืออีกเดือนเดียวจะครบวาระสภาสี่ปี
คุณมงคลกิจบอกขอลาออก
นี่ฮะก็ ไม่รู้ว่ากกตเขาจะ นี่ฮะเดี๋ยวต้องไปเลื่อน ลำดับ บัญชีราย ชื่อขึ้นมาแทนหรือเปล่า ผมจะมาเปิด อภิปราย ทั่วไปแบบไม่ลงมติตาม รัฐธรรมนูญแห่งราช ค่ะ
สสบัญชีรายชื่อที่ลงบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคไทยศรีวิไลเอาไว้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานมนตรีนะครับวันนี้ได้ขอใช้สิทธิ์ในการชี้แจงนะครับ
หลังจากถูกอภิปรายนะครับบอกนั่งฟังตั้งแต่เช้าเนี่ย
เรื่องดีก็รับแล้วก็จดไว้แต่หลายเรื่องมันไม่ตรงกับความจริง
ก็ต้องขอชี้แจง จำเป็นต้องเบรกเอาไว้บ้าง
ไม่อย่างนั้นจะถูกฉวยโอกาสตรงนี้ หาเสียง
โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตยืนยันว่าไม่เคยละเว้น
แล้วก็อยากให้ทางฝ่ายค้านที่อภิปรายเนี่ยเคารพกระบวนการยุติธรรมด้วย
อย่างเรื่องน้ำท่วมก็เหมือนกัน อยากบอกมาอยากบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ทำไปหมดแล้วแก้ไปหมดแล้วเพียงแต่ผลมันยังไม่เกิดเท่านั้น
ผมอยากจะกราบเรียนว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดน่ะ หรือว่าด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ผมทำมาหมดแล้ว แต่มันยังไม่เกิดผลท่านก็เอามาตีกินอยู่ตรงนี้
ไอ้ที่ท่านพูดทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย เวลารัฐบาลพูดท่านไม่ฟัง
กระทรวงการคลังชี้แจงหน่วยราชการชี้แจงท่านก็ไม่ฟังอีก
นโยบายอะไรของท่านเมื่อท่านเป็นรัฐบาลท่านก็ทำเถอะครับ

เรื่องน้ำท่วมฝนแรงท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีที่ผ่านมามันก็แก้ปัญหามา
เรื่องน้ำขาดน้ำน้ำแรงมาโดยตลอด
ท่านไปย้อนดูที่แปดปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไว้บ้าง
ท่านบอกน้ำยังท่วมอยู่มันก็ต้องท่วมฝนมันตก

แล้วทำไมต้องหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
ท่านรู้ไหมว่าปริมาณน้ำเนี่ยสมัยก่อนท่านทำน้ำท่วมเท่าไหร่
แล้วผมลดปริมาณน้ำท่วมลงได้เท่าไหร่
ปีห้าสี่เป็นยังไง ปีห้าเจ็ดห้าแปดปีที่แล้วเนี่ยมันมันท่วมมาก
เพราะอะไรเพราะฝนมันตกเกินห้าร้อยมิลลิเมตรต่อชั่วโมง
นี่ฮะชี้แจงเสร็จบิ๊กตู เดินออกจากห้องประชุมสภาทันทีนะครับ
สส เพื่อไทยฮะคุณจิรยุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพพรรคเพื่อไทยก็พยายามเรียก
บอกท่านนายกอยู่อธิบายก่อนว่าทำอะไรแล้วบ้างยังไง
แต่บิ๊กตู่ก็ออกไปแล้วนะฮะอ้าวเดี๋ยวรอฟังต่อพรุ่งนี้นะฮะ
เหลือเวลาในการอภิปรายอีกหนึ่งวัน นี่นะฮะการเมืองไทยวันนี้ครับ